เรื่องของความรักไปดูช้างกันหน่อยช้างเราก็ต้องให้ความรักเขานะคะ
พอให้ความรักแล้วก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้ด้วยเพราะการอนุรักษ์ป่าไม้จะทำให้เขาไม่ออกมาหากิน
ในพื้นที่ของมนุษย์ที่มนุษย์อยู่แล้วก็มาสร้างความเดือดร้อนแบบนี้
มาเป็นโขลงเลยเหรอ ใช่ค่ะและสองพื้นที่เนี่ยเกิดเหตุการณ์ลักษณะคล้ายๆกัน
จุดนี้พื้นที่แรกที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัยค่ะหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปเลยค่ะประสานสื่อมวลชนท้องถิ่นด้วย
เพราะว่าต้องเอาโดรนขึ้นบินสำรวจว่าเขามากันกี่ตัวเนี่ยนะคะ
แล้วก็หาจุดที่เขาซ่อนตัวอยู่ไปเจอค่ะภาพเมื่อสักครู่นี้
กลางป่ายูคาลิปตัสและเขาไม่ได้ยืนอยู่เฉยนะคะ
หักกิ่งกินอย่างสบายใจอิ่มน้ำสำราญเลย
บางตัวนอนพักอิ่มและยังนอนพักด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ประสานปิดถนนก่อนเลยค่ะ ก่อนจะจุดประทัดไล่โขลงช้างนี้ออกจากป่ายูคาลิปตัส
แล้วช้างเขาก็ถนนข้ามถนนกลับเข้าสู่ป่าเขาอ่างรือในเรียบร้อย
แล้วก็เปิดการจราจรได้ตามปกติช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ศรีมหาโพธิปราจีนบุรีอีกหนึ่งจุด
ลักษณะคล้ายกันเลยแต่ว่าน้อยกว่ามากันสองตัวนะคะ
ถนนสายผู้ไซไซเอนทางเข้าน้ำตกป่าละอู
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันค่ะ
ช้างป่ามากันสองตัวมาเดินเล่นบนถนน
ใช้หัวดันกันไปดันกันมาเขาสนุกแหละ
แต่คนที่ผ่านไปผ่านมาไม่สนุกค่ะกลัวนะคะ
ก็ต้องหยุดรถรอดูแบบนี้ยี่สิบนาที
จะขับผ่านไปก็ไม่กล้าก็ต้องจอดดูนิ่งๆเจ้าหน้าที่พิทักษ์อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานออกมาเลยค่ะมาผลักดันให้ช้างสอง
ตัวกลับเข้าป่าไปขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ไปพบโขลงช้างป่าลงเล่นน้ำบนถนน
เข้าน้ำตกป่าละอูอีกสองจุด
จุดแรกอันนี้เจอเยอะเลย

นอกจากนี้นะคะอีกหนึ่งจุดที่เจอคือ
อ่างเก็บน้ำห้วยแห้งเจออีกเจ็ดตัวแบบนี้ค่ะ